ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เชียงใหม่นะฮะ
เราตามให้แล้วนะครับว่าเออตกลงแล้วข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไร
ค่ะแต่มีคลิปคลิปหนึ่งนะครับคนที่อัดคลิปเนี่ยบอกว่า
รถคันข้างหน้าเนี่ยถอยมาชน ลงไปคุยกัน
อยู่ดีเนี่ยขึ้นรถขับหนีเลยเขาขับไล่ตามนะฮะ
ตามด้วยด่าไปด้วยครับเดี๋ยวดูหน่อยนะฮะ

คือตะโกนด่าแบบไล่ตามเลยนะครับทุกผู้ชมครับ คือคลิปนี้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้พาสวันนำมาลงเอาไว้นะครับ
เอาขอดูตอนต้นต้นคลิปหน่อย จะเห็นภาพบนถนนที่ รถคันนี้
เขาจอดอยู่นี่เห็นไหมฮะ แล้วเขาบอกว่ารถคันข้างหน้าเนี่ยถอยมาชนเขา ค่ะ
ดูนะฮะนี่นี่นะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีนึง
แล้วเดี๋ยวจะมีภาพตอนที่เขาลงไปเหมือนกับพูดคุยกัน แล้วเจ้าของคลิปเนี่ยบอกว่ารถคันข้างหน้าเนี่ยขับหนีไป
นี่นะฮะ คุณลุงคนนี้สำคัญ ค่ะ
คุณลุงที่ใส่หมวกอยู่นี่นะฮะรถคันนี้น่ะที่มีกล้องอยู่ในที่ท่านดูอยู่เนี่ย
คือคันที่ขับไล่ตามคันข้างหน้าว่าเชียงใหม่เชียงใหม่มาชนเขาแล้วหนีเนี่ยนะฮะ
คุณลุงคนนี้นะครับเราไปคุยด้วยนี่นี่เห็นไหมฮะ
นี่ที่เขามายืนคุยกันแม่ เมื่อสักครู่นี้แม่
กำลังคุยกันอยู่เจ้าของรถคันข้างหน้ากับคันที่เขาลงไปคุยกัน นะ
อ่าเดี๋ยวถ้าภาพมาเดี๋ยวให้ดูนะนี่เนี่ยเห็นไหม
เขาลงไปคุยกันอยู่ค่ะตอนที่คันข้างหน้าเนี่ยบอกว่าถอยมาชนเขา
เจ้าของรถคันนั้นเขาก็ลงมาคุยกันอยู่นะ คุยกันอยู่แป๊บนึงแล้วก็
คันข้างหน้าเขาก็เดินกลับไปขึ้นรถแล้วก็ขับออกไป
แล้วคันนี้ก็ขับไล่ตามแล้วก็มีเสียงตะโกงตะโกนเนี่ย
คุณลุงคนนี้บอกว่าก่อนเกิดเหตุนะลุงเห็นก็คือรถเก๋งคันข้างหน้าของคู่กรณี
ก็คือรถเก๋งเจ้าของคลิปเนี่ยติดไฟแดงระหว่างติดไฟแดงเปิดกระจกซื้อนมกับลุง
ค่ะ ลุงขายนมเนี่ยอยู่แถวแยกไฟแดง รถเก๋งของคนในคลิปเนี่ย
ลุงบอกว่าเป็นฝ่ายที่ค่อยเลื่อนขึ้นหน้าแล้วไปชนเขาเอง
คันข้างหน้าเขาไม่ได้ถอยมาชนอ๋อนี่ลุงยังมาเดินเนี่ยตบตบตบเพื่อจะบอกเลยว่า
นี่มันมันไหลมานะมันไหลขึ้นมานะ ใช่เห็นจังหวะที่ลุงตบรถตบกระโปรงหน้ารถอะเนาะ
เดี๋ยวฟังลุงหน่อยฮะ เขาไม่ได้ถอยลูกรถคันนั้นมันไหลมา
รถคันหน้าไหลเหรอ รถรถรถคันหน้าน่ะคนคันคันหน้าน่ะจอดซื้อนมตา ครับ
และไอ้คันหลังเนี่ยเขาไหลมาเขามัวทำอะไรอยู่ไม่รู้ ไม่ใช่คันหน้าไหล
ข้างหน้าไม่ไหลลูก อืมข้างหน้าไม่ไหล ครับ แล้วเราเตือนหรือยังไงเขาครับตอนนั้น
ตาตบกระโปรงให้เขารู้ว่าเขาเขาเงยมามันก็มันก็แตะ
นี่คุณลุงท่านนี้สำคัญเพราะอยู่ในเหตุการณ์แล้วเห็นชัดว่าตกลงคันไหนไหลมากันแน่
นี่ฮะ ก็เลยถามลุงว่าเอาเอาไม่เป็นไร จะคันข้างหน้าจะไหลลงมาหรือว่าคันข้างหลังจะเลื่อนขึ้นไปก็แล้วแต่
มันชนกันแรงไหมลุง ลุงบอกอุ้ยนิดเดียว แทบจะแตะแตะ นี่ฮะ ค่ะ
แต่สุดท้ายลุงบอกลุงก็โอ้โหไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้
ถึงขั้นขับไล่ตามด่าอะไรกันประมาณอย่างนั้นนะฮะ เพราะคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาทางเพจ Facebook
ไทยรัฐนิวโชว์บอกว่าเหมือนรถคันข้างหน้าเขาเหยียบเบรกอยู่แท้ๆเพราะว่าไฟเบรกมันโชว์อยู่ด้านหลัง
มันจะไหลได้ยังไงก็เหมือนกับเหยียบเบรกอยู่ นี่ไงไฟเบรกขึ้นแบบเนี้ยค่ะ อ้าว เราก็ไปถามให้
แต่ถ้าดูจากภาพนี้มันก็เหมือนกับค่อยเลื่อนขึ้นนะ ค่อยเลื่อนขึ้นเนาะ ใช่
นี่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมนี่ปึ้งปึ้งหน่อยนึงเนี่ยทีแรกลุงพยายามมาตบบอก
อ้าวเนี่ยฮะเราก็ไปหาความจริงมาให้ ครับ นี่นะคะคุณผู้ชมครับ